อีกหนึ่งคนที่นักข่าวมีโอกาสได้พูดคุยและพบเจอวันนี้ก็คือ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
เพราะว่าอะไรพี่กระเต็นและคุณผู้ชมน่าจะจำได้
มีภาพนิ่งเดี๋ยวลองดูภาพก็ได้ครับยืนเรียงหน้ากระดาน
มีอดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์เขายืน
แล้วก็มีคุณประพัทธโพธสุทนยืนเอานิ้วโป้งชี้ขึ้นมาเยี่ยมแบบนี้
จากภาพนั้นที่บอกว่าบินไปฮ่องกงแล้วไปเจออดีตนายกทักษิณ
มียกมือไหว้มอบพวงมาลัยกันยืนเรียงหน้ากระดาน
สีหน้าแช่มชื่นกันทุกคนเลยเนี่ยมีดิวอะไรหรือเปล่า

ทางคุณวราวุฒิแล้วก็ทางชาติไทยพัฒนาเนี่ยรับรู้ด้วยหรือเปล่า
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาชี้แจงครับ
บอกว่าภาพที่ปรากฏเห็นคุณประพัทธโพธสุทนเลขา
วยพรวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณที่ฮ่องกง
มีทั้งภาพนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพที่
ตอนที่มีภาพข่าวออกมาเนี่ยแหละไม่ได้แปลกใจนะเพราะคุณประภัสและคุณทักษิณ
เขาเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาสนิทกันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ทำงานกันมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อบรรหารนู่น
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไปร่วมอวยพรวันเกิด
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแน่นอน
ถ้าหากมีอะไรตัวเองจะต้องเป็นผู้พิจารณาก่อนแล้วก็เรื่องนั้นจะต้องเข้าสู่คณะกรรมการบริหารของพรรค
ส่วนตัวเนี่ยสอบถามคุณประภัส ได้ข้อมูลว่า ได้รับการยืนยันว่าลาอย่างถูกต้องครบถ้วนตามขั้นตอนและภาพที่ออกมาซึ่งถูกมองว่าคุณประภัสไปดีลจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับทางเพื่อไทย
คุณวราวุฒิยืนยันย้ำชัดๆว่าไม่มีครับ
เชื้อกันมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าการที่ไปอวยพรวันเกิด
หรือว่าไปพบกันนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องการเมืองแน่นอน
เพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมานั้นผมเองคงต้องเป็นคนพิจารณาก่อน
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าคงไปเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ไปในฐานะเลขาธิการพรรค
หรือว่าอะไรทั้งนั้นทั้งท่านท่านประพัฒน์แล้วก็ท่านนายกทักษิณนั้น
เป็นเพื่อนเก่ากันมานานนะครับหลายต่อหลายครั้งที่ในช่วงตอนที่คุณพ่ออยู่
ทางท่านประพัฒน์และท่านทักษิณก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอด
เพราะว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
ก็มั่นใจว่าไม่ใช่เป็นยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการเมืองนะครับ
ย้ำยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการเมืองนะครับ
ไปในนามส่วนตัวไปอวยพรวันเกิดในฐานะคนที่สนิทและรู้จักกันมา
ถามต่อเรื่องการโหวตเลือกนายกครั้งถัดไป สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้
พรรคชาติไทยพัฒนาจะเอายังไง
คุณวราวุฒิบอกว่าต้องดูความชัดเจนก่อนว่า
พักใดจะเสนอชื่อใครและมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะหารือกันช่วงเช้าของวันประชุม

เป็นประจำชาติไทยพัฒนาจะหารือกันประมาณแปดโมงครึ่ง
แล้วก็ย้ำว่ายังมีจุดยืนเดิมคือไม่แตะต้องมาตราร้อยสิบสองครับ